เรื่องนี้ยังต้องตามความคืบหน้าแล้วก็ต้องหาคำตอบ
แล้วก็รอฟังคำชี้แจงจากทางเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจปกครองอำเภอเมืองเลยด้วยนะคะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ประมาณ หกถึงเจ็ด คนได้อะค่ะบุกเข้าไปตรวจค้นยาเสพติดที่บ้านหลังหนึ่ง
ไปควบคุมตัวชายวัยสามสิบห้าปีที่อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็เค้นถามว่ามียาเสพติดไหม
ชายคนนี้ยืนยันว่าไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่รุมทำร้ายแล้วก็ยิงใส่
ตอนที่ผู้ชายคนนี้กำลังวิ่งหนีด้วยนะคะพอเขาล้มลงโอ้โหเลือดอาบ
ยังใส่กุญแจมือเขาทั้งทั้งที่นอนเลือดอาบอยู่เลยผู้ชายคนนี้ชื่อว่านาย
เมธารัฐจันสว่างหรือตั้นอายุสามสิบห้าปีนะคะถูกทำร้ายและถูกยิง
นำส่งโรงพยาบาลและสุดท้ายเขาเสียชีวิตเลยอะค่ะจากการที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่บ้าน
อยู่ในพื้นที่บ้านหนองผักก้ามตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลย
เมื่อสิบตุลาคมที่ผ่านมาครับวันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเรา
ไปคุยกับกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า
นายเมธารัฐผู้ตายเนี่ยค่ะนอนอยู่ที่พื้นจมกองเลือดอยู่
แต่ยังถูกใส่กุญแจมืออยู่เลยนะคะถูกใส่กุญแจมือเอาไว้ด้านหน้า

แล้วก็ถูกยิงด้วยปืนตอนนั้นยังไม่ตาย
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่มีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งห้ามไม่ให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ

ในจุดเกิดเหตุกู้ภัยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้จริง

ม กู้ภัยเขาบอกว่าเขาก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ

ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนนั่งไปด้วยบนรถ

ระหว่างนั้นระหว่างทางที่จะไปโรงพยาบาลนะคะ
อาการของนายเมธารัฐแย่ลงเรื่อย
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็พยายามยื้อชีวิตนะ
แต่ติดตรงที่นายเมธารัฐยังถูกใส่กุญแจมืออยู่เลยอะ

คุณหมอต้องขอร้องเจ้าหน้าที่ที่นั่งในรถไปด้วยที่ไปโรงพยาบาลด้วยอะ
ถอดเถอะถอดกุญแจมือเถอะ

คือกุญแจมือติดอยู่ทางด้านหน้าใช่ไหม ใช่

การจะใส่อุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างของแพทย์มันก็จะมันลำบากไปหมดนะ
แล้วชีพจรของนายเมธารัฐก็เริ่มอ่อนลงอ่อนลงแล้วก็อาการซุด
ทีนี้ทางคุณหมอทางพยาบาลเขาต้องประสานตำรวจสายตรวจที่อยู่แถวนั้นน่ะ
ขอลูกกุญแจหน่อยมาปลดกุญแจมือให้หน่อยมาช่วยปลดหน่อย

นายเมธารัฐเสียชีวิตนะคะ
หมอก็บอกว่าต้องใส่ทิ้วนะ
เพราะว่าคนไข้รู้สึกว่าเริ่มทุกอย่างเริ่มไม่ดีแล้ว
คราวนี้เนี่ย ผมได้ยินเสียงคุณหมอเนี่ย
เขาก็จะพูดกับพยาบาลแล้วพยาบาลมาบอกว่า
พนักก็พูดกับผมว่าน้องมีเจ้าที่ด้วยไหมช่วยปลดกุญแจมือหน่อย
การใส่ทิ้วลำบากเหมือนมันเป็นบีบอวัยวะบางส่วนอยู่เพราะมันมันใส่ด้านหน้า นะครับ

ก็เลยผมก็เลยถามพี่เขานั่นแหละว่าพี่ช่วยปลดให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

ขณะที่ยังใส่อยู่หมอก็พยายามใส่ท่อ
ก็พยายามใส่แต่มันใส่ลำบากมันใส่ไม่ได้
การพันธนาการบางอย่างมันก็เนอะจริงถามว่าเขาวิ่งหนีได้ไหม
ผมว่าวิ่งก็ได้ไม่ไกลหรอก
ขนาดนี้คือคนไข้วิกฤตขนาดนี้คือเลือดมันเสียเยอะขนาดนี้วิ่งได้ไม่ไกลหรอก
วันนั้นที่ผมไปเห็นเนอะที่เขาบอกว่ามีมีด
อย่างแรกที่ผมเห็นในข่าวข่าวสองสมัยแล้วมีมีด
ผมไม่เห็นมีดนะครับนี่คือยืนยันเลยไม่เห็น

แต่ผมได้ยินฝ่ายปกครองคนหนึ่งพูดบอกว่า
มันมีเจ้ามันมีร้อยเวรสองสูตรเขาเรียกว่าร้อยเวรสายตรวจออกที่เกิดเหตุ
แล้วเขาถามคล้ายตะโกนถามกันว่าเฮ้ยได้อะไรไหม
ฝ่ายปกครองคนนึงเขาบอกว่าได้อยู่ซองกับกูนี่

น่าจะเป็นยาเสพติดเป็นยาบ้านะครับเข้าใจว่า
คือได้ไม่ได้ยาเสพติดเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่ง

แต่การเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มถึงขั้นยิงเขา แล้วก็ทำร้ายเขาหนำซ้ำ
ตอนที่แพทย์จะช่วยชีวิตยังติดกุญแจมือเนี่ย

โอ้โหอันนี้มันต้องไปไล่กันให้เป็นแบบเป็นขั้นเลยนะผมว่านะ
คือถ้าเขาไม่อยู่ในสภาพถูกใส่กุญแจมือจนลำบากในการช่วยเหลือแบบนี้เขา
ที่เขาเจ็บสาหัสจากการถูกยิงอยู่เขาอาจจะไม่ตายก็ได้
ญาติของผู้ตายเขาเลยติดใจไงว่าโอ้โห มันเกินกว่าเหตุไหม
ที่เจ้าหน้าที่จะต้องทำขนาดนี้เขาต้องไปแจ้งความนะ
จนถึงขณะนี้เราเล่าข่าวนี้มาทุกวันนะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่เข้าไปจับกลุ่มชุดที่เข้าไปจับ
ยังไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรเลยนะ โอ้โห
เราติดต่อไปทุกวันนะ ก็หวังว่าท่านผู้ราชการจังหวัด
ได้ทราบข่าว จะช่วยมาจัดการให้นะฮะ
คือญาติพี่น้องเขาก็เดือดร้อนใจอะอยากได้ความเป็นธรรมอะชาวบ้านที่ฟัง
อยากจะรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น นายวัยคูณกันทะอายุสามสิบแปดกับนางสาวกำไรทิพย์ธานาอายุยี่สิบหกนี่เป็นสองสามีภรรยาที่อยู่ในวันเกิดเหตุด้วยนะครับ วันนี้ทั้งคู่มาที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็เล่าให้กับคุณนฤทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราฟังไปแล้ว
คืนวันเกิดเหตุเป็นยังไงนะครับวันนี้เข้ามาที่บ้านที่หลังเกิดเหตุนะครับ
โดยนายไวคูณกับแฟนสาวพาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปชี้จุดที่พวกเขาถูกเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวจับใส่กุญแจมือแล้วใช้ปืนยิง
นายวัยคูณบอกว่าช่วงนั้นเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม เขากับแฟนสาวขับรถมาหาผู้ตายที่บ้าน
ก็ผู้ตายเขาชวนมากินเหล้าก็มาก็มานั่งกินเหล้ากันนะครับคุยกันได้สักพักหนึ่ง
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหกคน เดินเข้ามาที่บ้านมาขอตรวจค้น มาถึงก็ถามเลยว่า มียาเสพติดไหม
เขาสามคนก็ปฏิเสธว่าไม่มี ก่อนที่จะถูกจับใส่กุญแจมือแล้วก็ค้นรถ แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ หันไปตรวจผู้ตาย ที่กำลังนั่งเชื่อมเหล็กอยู่แล้วลากตัวเข้าไปในบ้าน
ไม่นานหลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นห้าถึงหกนัด เขากับแฟนสาวที่กำลังนั่งอยู่ที่หน้าห้องเช่าเนี่ยตกใจมาก
รีบวิ่งหนีกระสุนกัน ระหว่างนั้นมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ยืนคุมเขาอยู่ยิงปืนใส่เลยนะ
ยิงใส่เขากับแฟน หนึ่งถึงสองนัด แฟนสาวเขาก้มหมอบที่หน้าห้องส่วนเขาที่ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ยิงเนี่ย เขาไปล้มอยู่ที่ห้องแถวหลังสุด
ขณะล้มลงกับพื้นเขายังถูกใส่กุญแจมืออยู่ เจ้าหน้าที่คนเดิมวิ่งเข้ามาใช้ปืนจ่อยิงมาที่เขาอีกหนึ่งนัด แล้วบอกว่าจะหนีเหรอ
เขาก็พยายามบอกว่าไม่ได้หนี ซึ่งห่างกันแค่สักหนึ่งเมตรเท่านั้นแต่โชคดีที่กลิ้งหลบทันนะฮะ ค่ะ
กระสุนพลาดเป้า แล้วก็ยกมือไหว้ร้องขอชีวิต ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะลากเขากับแฟนไปรวมกันที่จุดเดิมที่นั่งอยู่ แล้วก็เอาตัวส่งตำรวจ
แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะทั้งคู่ก็เลยไปที่สภ.เมืองเลย ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มชุดนี้ สามข้อหานะคะ ครับ
นางหนูนีป้าของผู้เสียชีวิตก็ยืนยันว่าไม่ขอรับเงินเพื่อให้เรื่องจบ
จะขอต่อสู้เพื่อให้นำตัวคนที่ยิงหลานมาดำเนินคดีให้ได้
ถ้าอีกสามวันตำรวจยังไม่นำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
จะนำศพหลานชายใส่โลงแห่ไปสารากลางจังหวัดเพื่อร้องขอความเป็นธรรม
และเราต้องย้ำอีกรอบหนึ่งว่าทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปที่นายอำเภอเมืองเลย
ให้ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดนี้ที่ไปตรวจค้นเนี่ยนะคะว่าเขาอยากจะชี้แจงไหม
เราก็อยากจะฟังข้อมูลจากมุมของเจ้าหน้าที่ด้วย ติดต่อติดต่อในอำเภอได้
แต่ก็ติดต่อทางชุดฝ่ายปกครองชุดนี้เขาบอกว่าขอให้ข้อมูลในชั้นศาลเท่านั้น
พูดแบบนี้ตลอดเลยจะไม่ให้ข้อมูลกับนักข่าวเลยอะค่ะ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรายังเกาะติดคดีนี้อยู่นะครับ ใช่
คือเรื่องของตรวจค้นยาเสพติดของผู้ต้องหาจะเจอไม่เจออะไรยังไงเนี่ยอันนี้มันเรื่องหนึ่ง
แต่การเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่จนเขาตายเนี่ยอันนี้ต้องเอาให้ชัดว่าถูกต้องตามขั้นตอนไหม
ใช่ทีมข่าวไปเจอภรรยาของหนึ่งในเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มนะคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุผู้ตายวิ่งหนีก็เลยวิ่งไล่ต่อสู้ชุลมุน
มันก็เป็นเหตุการณ์แบบตามปกติที่พอคนหนีคนสู้เขาก็เลยต้องทำแบบนั้น
ในชุดจับกลุ่มเขาอ้างกับภรรยาแต่เขายังไม่ได้บอกกับสังคม

เดี๋ยวรอความคืบหน้ากันแล้วกันนะครับ